ไปที่ริมทะเลอ่าวสมสารกันหน่อย

นะฮะกำลังแกะกันเพลินเลยนะครับ

เจ้าของรีสอร์ทที่เขาอยู่แถวนั้นเขามาเห็นปั๊บ
เฮ้ยคุณทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยแล้วเขาอัดคลิปไปด้วยฮะ
อยู่ไหนกันเนี่ย ฮะ อยู่ไหนกันเนี่ย
นะ แล้วคนทำไมมาเอาหอยมือเสือได้ยังไงอะ

ป่ะ ตายแล้วเขาเลี้ยงกันมาก็เป็นสิบสิบปี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลย
นี่แหละครับคนที่ถ่ายคลิปนี้ไว้ชื่อพี่ฉัดพิสุทธิ์ชัยรัฐ
ท่านอายุห้าสิบปีเป็นเจ้าของรีสอร์ทบ้านริมทะเล
ในคลิปจะเห็นว่าพี่ฉัดพิสุทธิ์เนี่ยเขาเอามือถือถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็ถามผู้ชายผู้หญิงสองคนนี้ว่าคนแถวไหนเนี่ยนะ
แล้วก็ต่อว่าทั้งสองคนที่มาเก็บหอยมือเสือ
เพราะว่ามันผิดกฎหมายครับทั้งสองคนก็ได้แต่ขอโทษ
แล้วก็เดินหนีไปทิ้งไว้แต่ซากเปลือกหอยมือเสือขนาดใหญ่สี่ตัวด้วยกัน
มันถูกชำแหละเนื้อเรียบร้อยแล้วนี่ฮะ เหลือแต่ ฝาโบ แบบนี้เลยนะ อ้าว โอ๊ย อา
แล้วก็ยังมีหอยมือเสือเนี่ยที่ยังมีเนื้ออยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ
นายฉัดพิสุทธิ์เนี่ยเล่าบอกว่าช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ครับ
จะลงไปเดินดูแนวปาการังหน้าอ่าวสมสารไปเจอชายหญิงสองคนนะฮะ
อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีกำลังขุดกำลังทุบหอยมือเสือขนาดใหญ่กว่า สิบ ตัวเลยนะ
เข้าไปว่ากล่าวตักเตือนจากนั้นทั้งสองคนก็ทิ้งกองเปลือกหอยเอาไว้
แล้วก็ขนเนื้อหอยใส่ถุงเดินเดินเข้าฝั่งหนีไปเลยนะฮะ
หลังจากนั้นนะครับก็ไปแจ้งที่เจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรทางทะเล
และชายฝั่งที่สองเพื่อนำหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอที่พี่เขาถ่ายนั่นแหละ
แล้วก็ของกลางนะครับเป็นเนื้อหอยมือเสือกว่าสิบตัว
แล้วก็เปลือกหอยอีกจำนวนนึงเพื่อเป็นหลักฐานให้เจ้าหน้าที่
ติดตามจับกลุ่มนะครับชายหญิงคู่นี้ มาดำเนินคดีตามกฎหมายสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
ห้ามมีให้ผู้ใดล่าสัตว์ป่า สงวนหรือสัตว์ป่าคุ้มครอง
มีบทลงโทษต้องระวังโอ้โห ต้องระวังโทษจำคุกสิบปีนะไม่เกินสิบปีนะ ทำไงฮะ
หรือปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทหัวโตเลยนะครับ

ใช่ฮะหรือทั้งจำทั้งปรับครับยานะครับหอยมือเสือ